ไปต่อที่เชียงใหม่ผมพาไปกินอาหารสตรีทฟู้ดครับ
หมูสะเต๊ะใต้ต้นข่อยและอายุของร้านนี้หนึ่งร้อยปี

ใครได้ไปต้องไปกินหมูสะเต๊ะร้านนี้มันคือตำนานอย่างแท้จริง
ปิ้งแล้วนั่งกินกันตรงนี้แหละครับ
ร้านเป็นเนื้อสะเต๊ะนะฮะร้านนี้เขาบอกว่า

เปิดขายมานานเกือบร้อยปีแล้วจากรุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตา

ขายอยู่ที่บริเวณใต้ต้นข่อยย่านถนนช้างครันอำเภอเมือง
สังเกตง่ายก็จะมีควันขโมงโฉงเฉงแบบนี้
หอมฉุยเลยนะฮะเป็นเนื้ออย่างเดียวนะฮะเนื้อย่าง
เนื้อย่างลอยมาเตะจมูกทุกเช้าแบบนี้เลยครับ
พี่แขกเจ้าของร้านเขาบอกว่าโอ้โหผมตื่นมาเตรียมของเนี่ย
พร้อมกับเราสามคนนะตีสองตีสามนะทุกวัน
วันหนึ่งทำแค่หนึ่งพันไม้เท่านั้นก่อนจะเปิดร้านตอนแปดโมงเช้า
ใช้เวลาการขายสองชั่วโมงหมดแล้วครับ
หมดแล้วของขายหมดเลยเรียกได้ว่าใครมาช้าก็ต้องอดกินของอร่อย

นะฮะเนื้อสะเต๊ะอันนี้นะนะทุกเช้าวันเสาร์กับวันจันทร์
พี่แขกจะมีไก่สะเต๊ะมาด้วยเตรียมเอาไว้ให้
เผื่อใครไม่กินเนื้อก็กินไก่ไปแต่เลือกวันนะต้องไปแค่เสากระจันทร์นะฮะ
สามารถเลือกกินไก่ได้ส่วนอันอื่นก็เป็นเนื้อครับ
นะฮะไม้ละห้าบาทครับขนาดพอดีคำ
แบบสดจากเตาลงจากเตาลูกค้าหยิบไปเลยกินเลยครับ

ก็จะมีน้ำอาจารย์ด้วยขอเติมได้เรื่อยนะฮะอร่อยลงตัวกัน

แตงกวาหอมอะไรก็ใส่เข้าไปแล้วก็นี่อันนี้ฮะ
ก็ใส่เข้าไปผสมกันนะครับอร่อยมากนะครับ
สำหรับเนื้อสะเต๊ะสูตรนี้นะพี่แขกเขาบอกว่าได้มาเนี่ยนะฮะ
มีลูกค้ามากินเขาบอกว่าเคยกินคนเดียวเยอะสุดให้ทายว่ากี่ไม้

คนเดียวเยอะสุดหนึ่งร้อยห้าสิบไม้

มีคนนั่งกินอยู่คนเดียวหนึ่งร้อยห้าสิบไม้

แต่เมื่อกี้ปุ้ยนะกวักมือให้ผมดูคนในภาพ
ไม่หมายถึงว่าเขากินอร่อยดี
ใครอยากไปไปเชียงใหม่ถนนช้างคลานครับนะ
หมูสะเต๊ะใต้ต้นข่อยสูตรหนึ่งร้อยปี

ยังโชคดีนะที่คนปัจจุบันยังได้ทานนะ
ใครไม่กินเนื้อสะเต๊ะไม่เอามันตรงข้างในบอกพี่นะ